แต่แหมก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่ามีสงกรานเดือดในหลายพื้นที่

วัยรุ่นเล่นน้ำสงกรานกันแล้วทะเลาะกัน
ฝ่ายที่สู้ไม่ได้ใช้อะไรรู้ไหมคะ
ระเบิดปิงปองปลาใส่ไปสามลูก
ชาวบ้านเขาเล่นน้ำสงกรานกันอยู่
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาถ่ายเอาไว้ได้นะคะ
คือวัยรุ่นทะเลาะกันระหว่างที่เล่นน้ำสงกรานกันอยู่
ที่ริมถนนสายพนัฐนิคมหนองเสม็ด
ที่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีค่ะ
ได้ยินเสียงคล้ายเสียงระเบิดปิงปองดังขึ้นสองครั้งนะคะ

ชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็ตกใจ
ต่างก็วิ่งหลบแล้วก็วิ่ง

เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพิ่มเติมค่ะ

กำลังเล่นน้ำสงกรานกันอย่างสนุกสนาน

มันจะมีแสงไฟสว่างวาบขึ้นมานะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคือคนก็ตกใจนะ ครับ
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็มีก็หนีกันนะคะ

แล้วมีควันด้วยครับที่วาบขึ้นมา

ตำรวจสพพนัฐนิคมไปตรวจสอบค่ะ
มีคนเจ็บโดนลูกหลงจากสะเก็ดระเบิดปิงปอง
โดนเข้าที่ปากกับที่ขานะคะ

สักพักได้ยินเสียงปลาระเบิดปิงปอง

ลูกนะสามลูก

คนที่ปลาระเบิดปิงปองเหมือนกับมาคนเดียว
สู้ไม่ได้เลยเอาระเบิดปิงปอง
เข้าสู้แล้วก็หนีไป

กรุงเทพได้รับความเสียหายด้วยค่ะ

ไปฟังเสียงคนเจ็บนะคะ

ตำรวจสพพนัฐนิคมบอกว่า
ตามตัวผู้เกาะเหตุได้แล้ว

เขามีฉายาด้วยนะน้องคิงคุณ ผู้ชมค่ะครับ

แล้วก็เลยไปปาระเบิดให้ไฟมันวับวับ
นั่นน่ะสิอายุสามสิบค่ะ
นายวิโรธยอมรับสารภาพว่า

ดันเจอกันจังหวะที่เล่นน้ำสาดน้ำสงกราน

ย้อนกลับไปเอาระเบิดปิงปองที่บ้าน
แล้วกลับมาที่จุดเกิดเหตุ

นายวิโรธก็เลยปาระเบิดปิงปองโยนเข้าไป

สืบสวนตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดค่ะ